ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สมุทรสงครามนะคะเป็นเรื่องระหว่างลุงกับหลานคือลุงเนี่ยเอาฉมวกแทงอกหลานชายวัยสามสิบเก้าปีจนอาการสาหัสนะคะ
ครับก่อเหตุเสร็จลุงทำอะไรเดินไปซื้อบุหรี่สูบสุดท้ายโดนจับได้ที่หน้าร้านที่ไปซื้อบุหรี่นั่นแหละค่ะ
คือสาเหตุคืออะไรเดี๋ยวลองมาดูนะคะเพราะว่าลุงเองได้ประกันตัวออกมาแล้วพี่อุ๋ยครับ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานบ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่อำเภอบางคนทีสมุทรสงคราม
ในเอวัยสามสิบเก้าถูกแทงที่หน้าอกซ้ายแผลหนึ่งนะคะมีบาดแผลฉีกขาดที่ใต้คางอีกหนึ่งแผลเลือดไหลออกเยอะมาก
ทางกู้ชีพมูลนิธิสรรพราเชนปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลพระพุทธเลิศล่า
คนก่อเหตุคือลุงค่ะลุงของคนเจ็บนายสุชาตินิตนาลัยก่อเหตุเสร็จทำอะไร
ไปซื้อบุหรี่สูบอย่างสบายใจเฉยเลยนะคะตำรวจก็ไปจับที่หน้าร้านที่ซื้อบุหรี่อะแหละ
เป็นร้านสะดวกซื้อในหมู่บ้านอะแต่วันนี้ตัวลุงสุชาติอะ
ได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ครับ
สาเหตุที่ไปก่อเหตุมันคืออะไรเราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็บ้านของคนเจ็บกับบ้านของลุงสุชาติที่เป็นคนก่อเหตุ
อยู่ติดกันมีแค่ต้นไม้ปลูกเป็นแนวรั้วแค่นั้นเองคือใกล้กันมาก
หน้าบ้านของคนเจ็บยังมีคราบเลือดค่ะยังมีมุ้งหลวดมีหน้าต่างที่เสียหาย
แม่ของคนเจ็บเป็นคนให้ข้อมูลนะคะบอกว่าตอนนี้ถ้าถามอาการลูกชายอะนะ
ปลอดภัยแล้ว ปกติลูกชายกับตัวนายสุชาติ ครับ
ไม่ค่อยลงลอยกันชอบพูดจากกระทบกระทั่งกันตลอดเลย
นายสุชาติก็เป็นพี่ชายแม่นี่แหละ ชอบกินเหล้า
ชอบเปิดเพลงดังดังจนแบบนอนกันไม่ได้
วันเกิดเหตุตัวแม่บอกแม่ไม่อยู่บ้านแม่ก็ถามลูกชายนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลูกชายก็บอกว่าก็ลุงอะ พี่ชายแม่กินเหล้าแต่เช้าเลย
ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกัน ตอนเกิดเหตุลูกชายจะไปปิดหน้าต่าง
จู่ลุงเอาฉมวกแทงเข้ามาตรงหน้าต่างข้างบ้านแล้วโดนลูกชายจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
แม่บอกว่าก็ยอมรับว่าลูกชายปากไม่ค่อยดีพูดจาก้าวร้าว
ก็สอนลูกตลอดนะว่าอย่าทะเลาะอย่าไปมีปัญหาอะไรกัน
แต่ก็ไม่คิดว่าพี่ชายตัวเองจะทำกับลูกชายเขาแบบนี้ก็คือมีศักดิ์เป็นลุงหลานกันเนี่ยทำกันขนาดนี้ได้ยังไง
หลังจากนี้แม่บอกว่าจะมองหน้ากันติดไหมเนี่ยบ้านก็อยู่ติดกัน
คนก่อเหตุก็เป็นพี่ชายแม่เนี่ยแล้วคนเจ็บก็ลูกชายแท้ของแม่เนี่ย
แม่บอกหนักใจเลยแม่จะยังไงดีเนี่ย

ใช่ค่ะทำอะไรไม่ถูกเลย
เขาเสียงมามันก็ดังอย่างนี้เขาจะนอนไม่ได้มั่งอะไรมั่งไง
เขาก็เลยแบบมีปากเสียงกันบ้างอะไรกันบ้างกระทบกระทั่งกันไป

ที่บ้านนี่ก็นอนไม่ได้หรอกแต่ก็ต้องก็ต้องให้ได้อะ มันอยู่กันอย่างนี้แล้ว
เพราะว่าเขาเปิดเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้ว

เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นแม่
เมื่อวานพ่อกับแม่ไม่อยู่กับพี่ชายไม่อยู่เขาอยู่บ้าน
แล้วเมื่อวานเขากินเหล้ากันตั้งเห็นว่ากินเหล้าตั้งแต่เช้า
ก็กินเหล้านะบ้านพี่ชายบ้านอะไรอย่างนี้
เมื่อกี้นี้ไปดูเขามาเขาบอกว่าเขาแค่ว่าจะไปปิดหน้าต่าง
เขาคือไม่อยากได้ยินเสียงอะไรแล้วหน้าต่างกระจกรั่วอะไรเขาจะปิดให้หมด

พอดีก็ว่าไอ้ลุงเนี่ยก็อยู่อยู่ฝั่ง ว่าเอาอะไรพุ่งเข้ามาเหล็กแหลมอะไร

แต่เขาเพิ่งมารู้เมื่อกี้เขาบอกว่าจะเป็นจมูกอะไรอย่างนี้

พยายามฆ่าเขาเลยเหมือนกับว่ามันเอาตายอะ
ทีนี้ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคู่กรณีก็คือผู้ก่อเหตุนะคะ
นายสุชาติค่ะ นายสุชาติบอกว่าผมไม่ได้แทงหลาน

ตอนนั้นน่ะยืนอยู่หน้าบ้านไม่ได้เดินไปที่บ้านของหลานชายเลย
แต่ยอมรับว่ามีปากเสียงกับหลานชายจริงเรื่องราวมันบานปลายมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
หลานชายชอบด่าเขาเป็นประจำ
คนในหมู่บ้านเขาก็รู้กันหมดว่าหลานชายชอบมาด่าเขา
เมื่อวานนี้กำลังเดินไปคุยกับพี่ชายอีกคนที่บ้านอยู่ติดกันกับบ้านของหลานชาย
แล้วตอนจะเดินเข้าบ้านอะหลานชายตะโกนด่าออกมาจากบ้านโอ้โห
ด่าสารพัดสารเพด่าว่าแกบ้างหัวงอกบ้างอะไรบ้างสิงสาราสัตว์มาหมด
หลานชายไม่เอ่ยชื่อว่าด่าใคร
แต่ตัวนายสุชาติบอกว่าก็แหมเดินผ่านแล้วด่าเลยจะด่าใครอะ
ด่าผมนี่แหละพอด่าเสร็จ ก็เลยท้าทายไปว่าอันแน่จริงไปคุยกันหน้าถนน
หลานชายก็บอกว่าก็แน่จริงมาคุยในบ้านดีกว่า
นี่ลุงเรียกไปหน้าถนนหลานเรียกเข้าบ้าน
แต่ลุงบอกว่าไม่เข้าไปหรอกเรื่องอะไรจะเข้าไป
ก็เลยยืนอยู่หน้าบ้านค่ะปรากฏว่าหลานชายเปิดหน้าต่างออกมาด่าอีก
แล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงดังในบ้าน
แล้วหลานชายก็ตะโกนเรียกลุงอีกคนขอความช่วยเหลือบอกว่าโดนแทง
ตัวนายสุชาติบอกว่าผมก็ขี่รถไปซื้อบุหรี่ร้านสะดวกซื้อ
ตำรวจมาจับผมเฉยเลยหาว่าไปแทงหลาน

แกบอกแกไม่ได้แทงแกบอกแกไม่ได้ทำอะไรเลยจริง
แล้วหลานชายมาสร้างเรื่องใส่ร้ายกันทำไม
มาบอกว่าแกไปแทงทำไมเนี่ย
ผมเดินกลับมาจากบ้านพี่ชายบอกผมจะเดินเข้าบ้าน
เดินไปถึงตรงนั้นมันเดินด่าไอ้
ด่าผมผมว่า กูแล้วมึงแน่จริงมึงออกมาตอนที่ว่าผมเดินไปถึงโน้นแล้วมันเปิดหน้าต่างออกมาด่า
ผมนี่ไง เออมันได้ช่วยด้วยลุงสิงลุงสิงมาแหกแกวดลั่นลุงสิงช่วยด้วยถูกแทงถูกแทงผมก็อะไรวะ แล้วพอมีคนเดินมาปุ๊บพอมีคนมามา
รถรถอะไรพวกนั้นมานะรถ มันเห็นนั้นผมเดินผมก็เดินมายืนตรงนี้ยืนทางเงื้อมันเป็นอะไรของมันวะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปพูดยังไงผมก็ไม่รู้

ลุงสุชาติบอกลุงไม่ได้ทำ

ลุงสิงห์เป็นพี่ชายคนโตของครอบครัวนี้นะคะ

ลุงสิงห์บอกว่าก็คู่นี้เขาทะเลาะกันเป็นประจำ
ส่วนใหญ่จะเป็นหลานที่ด่าลุงนะ
เมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุได้ยินเสียงหลานตะโกนให้ช่วยเรียกรถพยาบาล

ตอนนั้นก็ถามว่าใครทำอะไร

ก็เลยไม่เห็นว่าใครแทง

เอ้าจริงก็ไม่เชื่อนะว่าลุงจะไปแทงหลาน

หลานก็เห็นลุงสุชาติยืนหน้าบ้านไม่ได้เข้าไปข้างใน แต่หลานบอกว่าโดนลุงแทงอย่างเงี้ยค่ะ ผมว่าผมไม่เชื่อนะ อืมไม่เชื่อ เพราะว่าน้องชายเราเขาไม่ได้

นอกจากว่าหากพูดตามจริงนะ

นั่นมันจนทุกวันนี้แหละอาเต็มทน
มาขนาดนี้ห้ามทีไรสอนทีไรก็บอกว่าเขาไม่เอาไม่ทำไม่ทำเนี่ย

จนผมก็สุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีนักก็เบื่อเลย
ทีนี้ค่ะต้องถามตำรวจก็แล้วกันนะคะว่าตกลงแล้วมันยังไงกันนะคะ
ตำรวจสพบางคุณทีบอกว่าก็แจ้งข้อหาลุงสุชาตินั่นแหละ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บ
แต่เดี๋ยวจะต้องสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานให้มันละเอียดมากกว่านี้
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
คือถ้าผิดจริงก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ว่าตอนนี้ลุงสุชาติก็ได้ประกันตัวออกมา
เพราะว่าลุงแกก็ปฏิเสธนะคะว่าแกไม่ได้ทำ

ก็ไปดูว่าอาวุธอะไรที่คนเจ็บเขาถูกแทง

ถ้าเกิดไม่มีลายนิ้วมืออะไรของลุงสุชาติเลยก็

อ่าทุกผู้ชมครับดูเหตุ